ไปต่อที่รถกระบาดแต่งซิ่งคันหนึ่งเขาดิบโชว์
ท้าทายตำรวจไม่กลัวการถูกจับกลุ่มที่สงขรา

ดิบแล้วกลางสี่แยกเลย

ฝั่งที่เขาอยู่นี่ไฟแดงนะเป็นนิ
เอาแล้วเอาแล้วรถเขาปกติเอ้า
เอ้ายังไงล่ะน่ะเขาไฟเขียวเข้ามานั่นน่ะ

เนี่ยกระบาดแต่งซิ่งมาถึงแยกไฟแดง
ถนนมันว่างไงขอโชว์สักหน่อยแต่งมาเยอะ
ลิฟต์หมุนสามร้อยหกสิบองศาสองรอบกลางสี่แยกไฟแดงสะพานดำ
ถนนราชอุทิศอำเภอหาดใหญ่สงขราไม่เกรงใจ
ที่จอดอยู่นี่คือตำรวจ
ตำรวจเหมือนโชว์ให้ตำรวจดูนะ

จะยังไงดีเอาจะยังไงดี ถอยถอย

พอรถกระบะหมุนเสร็จปุ๊บเห็นหนีไปอย่างไว
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเกือบสามทุ่มของวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
งานนี้ชาวเน็ตก็วิจารณ์กันหนักมองว่าแหมดิบแบบนี้มันอันตราย
เพราะจะเห็นว่าเขาไฟแดงรถทางตรงไฟเขียวเข้ามาก็เกือบชนกันไป
ผิดกฎหมายแบบนี้ผู้กำกับสภ.หาดใหญ่อย่านิ่งนอนใจสั่งการครับ
กล้องวงจรปิดชัดขนาดนี้ตามจับให้ได้ครับ ค่ะ